อีกหนึ่งราศีค่ะราศี

เพราะฉะนั้นราศีมีนคุณอดทนอีกแค่สิบกว่าวันเนี่ยนะ

ถูกราหูโคจรยังดวงชะตามาประมาณปีครึ่ง
จะผ่านพ้นเคราะห์และภัยจากราหู
ในวันที่สิบหกมกราคมที่ลาหูย้าย อืม
และที่สำคัญที่ผ่านมาและเป็นไป
ดาวพระฤหัสบดีดาวประจำตัวของชาวราศีมีน
โคจรเป็นอริแก่ตัวชาวราศีมีนมาตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีที่ผ่านมา
จนถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมปีนี้
แปลว่าชาวราศีมีนดาวประจำตัวไปเป็นอริแก่ตัวเอง
ตัวเองจะทำอะไรก็ติดขัดสะดุดมีปัญหา
แล้วแถมไอ้กรรมเก่าเจ้ากรรมในเวรก็เล็งยิงเล็งยิงปั้งปั้งปั้งติด

แสดงว่าหนักมาหนักเจ็บปวดหนักมา
คือก็อึดใจเดียวสำหรับชาวราศีมีน
เรื่องการงานจาก สิบหก มกราไปเป็นอย่างไร

ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยท่านยกจริง

ดาวพระศรีท่านโคจรจากการเป็นอริกับตัวเองเนี่ยมาเล็งจุดเกิด

พอหลังจากวันที่สิบหกมกราคมลาหูก็โคจรพ้นไป
ก็แปลว่าชาวราศีมีนก็จะกระดีกระดามีความสุขสมหวัง

มีโอกาสได้งานทำได้โอกาสที่ผ่านมาเป็นคนกวนประสาท

เช่นพูดอะไรก็ขัดหูคน
ทีมานั่งคิดเฮ้ย เราไม่น่าพูดงั้นเลยอะเราไม่น่าคิดอย่างนี้เลยนะ ผิดไปหมด ทำอะไรก็ดูผิดไปหมด
เลยแต่พอผ่านพ้นจากวันที่หกมกราคมเป็นต้นไปนะ

เจรจาติดต่อก็เป็นผล

ต้องรอให้ผ่านประมาณ กันยายนเป็นต้นไป
ดาวการเงินจึงจะขยับขยายอยู่ในมุมดี
เอาเป็นว่าชาวราศีมีนเรื่องการงานกับเรื่องความรัก
ไปยืมเขาเยอะไงก่อนหน้านี้ติดขัด
ตอนนี้ก็เลยแบบหลบหน้าหลบตาจะผ่อนชำระหนี้ก็ยังอึดอัดเข้าใจไหม
พอผ่านกันยายนอ้อผ่อนคลาย
ได้เงินก้อนใหญ่คงจะใช้บางส่วนแล้วก็เลยโผล่หน้าโผล่ตาได้

ก่อนหน้านี้นะเป็นโรคที่เกิดจากความดื้อ

ให้ เวลาเราเนี่ยนะน้ำหนักเกินนะ
หมอห้ามกินมันกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินหวาน

ฟังคืออะไรก็คนมันเคยกินนะ
ฟังอยู่ไม่กี่วันขอไปปฏิบัติตามสิ่งที่คุ้นเคยเหมือนเดิม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสุขภาพก็ต้องดูแลเนาะ
ตอนนี้เนี่ยมันจะถึงที่อีกเปอร์เซ็นต์เดียว
ไขมันพอกตับถึงขั้นวิกฤตตับเป็นพิษ
จะช็อกจะตายอย่างฉับพลันเหรอโอ้โหนี่ นี่ น่ากลัวนะ
อธิบายว่าไม่ใช่มันไม่ได้เป็นงั้น
แต่ชาวราศีมีนเนี่ย จะมีเรื่องราวต่างทำให้รู้จัก
ดูแลป้องกันตัวเองหรือได้ไปเจอหมอที่รักษาตรงกับ

งั้นโล่งใจได้นะคะสุขภาพของชาวราศีมีน
ต่อไปเรื่องเมื่อกี้ความรักฉลุยแล้วนะ

ไหว้พระที่ไหนดีเสริมราศีเสริมดวงตัวเอง
คนเกิดราศีมีนเนี่ยนะเทพประจำตัวเหมือนเทพประจำตัวของคนเกิดธนู
ก็คือเทพพระราชสบดีก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระ
การทำบุญสร้างเสนาสนะ
คำว่าสร้างพระสร้างวัดสร้างเสนาสนะเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าการที่เราเงินหนึ่งบาทของเราด้วยจิตศรัทธา
หาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายเงินสิบบาทของตัวเราหาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
เป็นเงินยิ่งใหญ่สำหรับเราที่บริจาคทำบุญร่วมบุญสร้างวัดซื้อที่ถวายวัด และอธิษฐาน อืม
จากนี้สืบไปเมื่อหน้าใครได้ใช้สารานี้ใครได้กราบพระปฏิมานี้

บุญจงเกิดขึ้นแก่พระเจ้าตลอดกาลนานเถิน

และที่สำคัญไปสร้างในสิ่งที่เขาขาด
คนส่วนใหญ่ชอบไปไหว้พระวัดใหญ่

เขาไม่ต้องซ่อมไม่ต้องสร้างไม่ต้องอะไรอีกแล้ว

หนึ่งจะไปทำเขาก็เต็มแล้ว

ทำไมไม่ไปสร้างหรือทำวัดที่เขาขาดขาด

ของมหาลัยพระของโรงเรียนพระพิยธรรม

ยังมีอีกหลายวัดนะ ยังมีอีกเยอะเลยฮะ

เราภารไปแล้ว
ต่อมาอีกหนึ่งราศี

เป็น ราศีสิงค์ค่ะ

ราศีสิงศ์เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต จะมีคู่สม
รถนาฟันธง โย ได้อิ่มปากอิ่มท้องสักที ทำทำทำเบะปากนะ เหมือนไม่อยากได้คู่ไม่อยากได้เหรอ?

มีคู่มาก็เสียเงินอยู่ดี

เรื่องการงานการเงินไม่เด่นกับเขาบ้างเลยเหรอ?

จะเอาทุกเรื่องนี่ไงมันต้องไล่เรียงสิ่งนี้นะ
ไอ้คำว่าคู่เนี่ย แม่หมอฟังดูให้ดี

คู่แปลว่าคู่ครอง

ร่วมสัมพันธ์สวาทไม่ขาดกัน
คู่มิตรที่เกื้อกูลจัดเป็นคู่บุญคู่วาสนา

เจ้านายเห็นแล้วเกื้อกูล

เอามาร่วมหุ้นให้โบนัสพิเศษ
คู่ได้ไหม อ่า

ความหมายอย่างนี้ การงานดีการเงินดีไหม

ทำงานด้านวงการบันเทิง
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม

ให้เป็นเครื่องของรักของมดดำขายได้

มดดำอะซื้ออะไรไม่รู้มากองไว้เต็มบ้านเลยชอบชอบซื้อช่วงเซลล์แล้วก็เอามาหมกหมกหมกไว้ หมกหมกหมกไว้เต็ม

มีไหม มีพี่หนูไม่เคยเหลือเลยไม่ไม่ไม่คิดจะเหลือ
งั้นวันหลังก็ไม่ต้องให้เขาใช้สิเอามาออก ออกบูธขาย
ของดีกว่าเนาะ บ้านเป็นฮาเลมไง การเงินล่ะโดยส่วนตัวตัวเองก่อนหนี้โดนโกงไปจะได้คืนบ้างไหม ถ้าเขาเอาไปแล้วเขาไม่คืน นั่นแปลว่าชาติที่แล้วเราเป็นหนี้เขา เออเป็นหนี้เขาก็จบกันไป เป็นกรรม

คนเกิดราศีสิงห์ เมื่อประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาราหูโคจรในเรือนการเงินเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ค้นในกระเป๋าค้นในกางเกงค้นในกระเป๋าเสื้อค้นค้นค้นค้น เงินอีลุยฉุยฉายมากอีลุย ฉุยแฉกมาก ที่ผ่านมารายจ่ายเยอะ หลังจากสิบอืมอืม และต่อไปนี้ล่ะ หกมกราคมแต่แปลว่าวันที่

ไปไหม ไปไปไป ชอบแนวเขาแนวเขาแนวเขา

วัดเจ้าอามไปถูกไหม วันที่สามสิบเอ็ดมกรา
วันที่สิบหกสิบหกสิบหกสิบหกสิบหก
จะมีพิธีนพเคราะห์รับส่งราหูที่วัดเจ้าอาม

ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่ม ทีนี้อย่างนี้นะ ราหูเนี่ยจะยกวันที่สิบหกมกราคม ยกมาทับตัวเอง แปลว่านี่ อ๋อโอเค
ที่ถูกล้วงไปจะกลับคืนมา
คนจะเอาหนี้สินที่เขาเคยยืมไป

ว้าย เออชอบชอบชอบ

ดีมากได้

เดี๋ยวประมาณวันที่เก้ากุมภาพันธ์

และมาช่วยอวยประโยชน์ให้
ไปอยู่จนถึงวันที่ หก เจ็ด สิงหาคม
เพราะฉะนั้นอยู่ไปถึงหกถึงเจ็ดสิงหาคม

มันจะเป็นห่วงเวลากุมภามีนาเมษา
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย

จะเป็นห่วงเวลาที่ทำให้ชาวราศีสิงศ
ไม่เหมือนราศีอื่นที่อยู่นะ

เพราะฉะนั้นราศีสิงศ์ไม่ได้ร้ายซะเลยทีเดียว

แล้วก็เรียนรู้ในการได้ในการเสียในการแลกเปลี่ยนในห่วงเวลาตั้งแต่เดือนกุมภาถึงสิงหาให้ดี

ประมาณอีกสักปีนึงเนี่ยมันลาหูท่านจะอยู่องค์เดียวไง
ท่านอาจจะร้ายได้เพราะฉะนั้นถ้ารู้เท่าทันเช่น
เดินทางไกลไปต่างประเทศไปสร้างพระไปทำบุญ
อยู่ไม่ติดที่ย้ายบ้านย้ายเตียงย้ายมุมนอน ของเนี่ยที่มันจะตกใส่เหมือนราหูที่ทับเนี่ย ตกใส่เนี่ยเราย้ายที่เราเดินทางมันตกโดนเราไหม

แหมแต่ไม่เคยเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่คนที่ใช่จะทำเนี่ย

ก็จะเป็นโรคสำออยอย่าสำออยกันละกัน

ก็เขาก็บอกว่าความรักก็จะเป็นแบบอะไรอะ

ก็บอกจะได้คู่ไงเมื่อกี้ก็พูดเปิดไปแล้วไง

นับจากนี้ไปชาวราศีกันจะ
ปีแห่งการพ้นเคราะห์และโพยภัย
คิดเริ่มต้นใหม่จะประสบความสุขความสำเร็จ

นับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไป

เออ

แสดงว่า ดาวการเงินและปีหน้านะ
จะมีปรากฏการณ์ที่ประกาศทางดาราศาสตร์ว่า
ปรากฏการณ์ดาวสุกเด่นชัดสว่าง

ราศีกันเนี่ยจะต้องรวยมาก

พัดพรากมีเรื่องสะเทือนใจ

ดีแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
มันต้องหายตายล้มหายตายจาก

เสาทับลักทับจันทร์จับพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนี

อิทัจจันทรักษ์ว่าตัดชีวาถึงอาสัน

หมอลักษณ์นี่เขามีเมียมีลูก
มีแฟน มีกุ๊ก มีกิ๊ก
มีสคงสแครสกับใครไหม